กลัวผู้ชายด้วยตอนเด็ก
จะอยู่ช่องไหนมันก็เหมือนกันหมดอะ
คือหนูอาจจะไม่ได้แต่งงานก็ได้

สวัสดีค่ะ

น้องแม่ด้วยนะ น้องแม่

ก็จะอาสาพาน้องขวัญอุสานีกับคุณแม่นะคะ

วันนี้เราจะไปสุวรรณภูมิค่ะ

เดินทางปลอดภัยต้องคาด belt นะคะ

ตอนนั้นแม่ทำงานลูกแก้วเขาก็ดูแลน้อง
ชีวิตตอนนั้นแบบโอ้โหสู้ชีวิตมากนะแม่กับขวัญกับพี่แก้วเนี่ย
ไม่นะไม่ได้สู้ชีวิตนะ สู้กันเอง สู้กันเอง
ละครเรื่องแรกกี่ขวบนะแม่ตอนนั้นน่ะ หกเจ็ด
ตอนนั้นแก้มยุยมากเลยอะนะตุ๊กตา
แม่คิดไหมคะว่าตอนเด็กเนี่ยจะเป็นดารา

เมื่อก่อนเด็ก ๆ เขาเป็นคนกลัวคนไงฮะ

ทำไมกลัวผู้ชายพ่อดุเหรอ?
ไม่หนูอะรักพ่อคนเดียวชอบพ่อคนเดียว
แล้วพอเราไปถ่ายละครแล้วเราต้องรู้สึกว่าแบบผู้ชายคนนี้ต้องอุ้มเราอะ
ไม่ชอบกลิ่นคนอื่น ไม่ชอบโดน ตัวคนอื่น ไม่ชอบเหงื่อคนอื่นมาโดนตัวเรามันแบบ อะไรอย่างเงี้ย เออ เออ
แต่ภาคหลังไม่ค่อยเจอแม่ไปกับขวัญเลยอะคะ
ก็ขวัญให้แม่อยู่บ้านค่ะอยู่กับสวน
จะไปคุยกับแมวจนตอนนี้บ้านขวัญจะเป็นสวนสัตว์ฟาร์มแล้ว

แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ฮิว มันเยอะจังอะขวัญ

คือทาสแมวทาสหมาทาสแม่ขวัญไปทาสทุกคนเลยตอนเนี้ย
ยกเว้นท่าตัวเองจริงๆ
อยากออกมาซิ่งไหมแม่แบบเฟี้ยวฟ้าวสมัยก่อนอะไรเงี้ย
อยากค่ะ กลัวเป็นอัลไซเมอร์
เขาก็แบบว่าออกไปอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยอืมอ๋อ
ช่วงที่มันมีข่าวอะไรอย่างเงี้ยเราฝ่าฟันไงบ้างคะครอบครัวข่าวเยอะน่ะ
เราก็เลือกกลั่นกรองอะไรสิ่งที่ดีๆเข้ามา
บางคนแซวขวัญแต่เรื่องมันผ่านไปแล้วเนาะอย่างแบบ
ขวัญรัก โรงเรียนอะไรเงี้ยหนูโกรธไหมห ใช่
ไม่อะขวัญว่าถ้าเกิดเขาคิดวิเคราะห์พิจารณานิดนึงอะ
เขาจะเข้าใจว่าทำไมขวัญพูดว่ารักโรงเรียนนึกออกไหม
เราไม่ว่าคนอื่น ถ้าเกิดเขายังไม่เข้าใจในคำพูดของเรา
ตอนเด็กๆอะที่เราจะได้ยินบ่อยๆว่าแบบ

ห้า ก็เป็นจริงๆด้วย

จริงเหรอ นี่คือโสดมานานยังอะ

น้องขวัญตอนนี้โสดไหมคะ เช่นโส

บางคนมองว่าเออขวัญแบบไม่ประสบความสำเร็จเรื่องความรัก

สำหรับขวัญขวัญว่าก็ประสบความสำเร็จนะ
เพราะว่าทุกครั้งเรามีบทเรียนแล้วเราก็ได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมจาก
สิ่งที่เราไม่รู้หรือว่าการที่เราคิดว่าแบบโลกสวยอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ต้องแบบมองอะไรตามความเป็นจริงบ้าง

เปลี่ยนไปเนาะมันไม่เหมือนสมัยเด็กที่แบบว่าเรามาฟูมฟายอะ
คือตอนเป็นเด็กอะมันไม่มีแก่นชีวิตน่ะ
แต่พอโตมาแล้วชีวิตมันแบบมีเป้าหมายอะไร
จิตใจเราเราจะ control ยังไง เราต้องใช้ชีวิตยังไง
ถ้าเกิดว่าขวัญแบบโอ้โหใช้ชีวิตแบบเหมือนเมื่อก่อนโลกสวย
พอเวลาเราเจอปัญหาอะไรต่างๆเข้ามาถาโถมเราอะเราจะเซ
เลยนะ แต่เรื่องแต่งงแต่งงานน้องขวัญคิดไหมคะ?
แบบโตขึ้นเราก็ต้องมีแฟนแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ
คือถ้าเกิดว่าเขามาขอเราแต่งก็คงแต่ง
แต่หนูแปลกมากเลยรู้ป่ะคือหนูอาจจะไม่ได้แต่งงานก็ได้
เพราะว่า เราใส่ชุดแต่งงานตั้งแต่เด็กไง ทำไมอะ

แต่เขาก็ไม่ได้ใส่ชุดเด็กเท่าขวัญอะหนูสิบห้าหนูใส่ชุดเลย

แล้วชายหนุ่มแบบชอบหนุ่มแบบไหนอะคะสเปค หน้าตา หนุ่มเหรอผมชอบผู้ชายแบบว่าเหมือนพระเอก

อยากให้ตรงนี้มันเข้าไปข้างในอยากเป็นหน้ากามอยากเป็นฝรั่งอะ

ผอมหยุดกินหยุดกิน

ใช่อยากให้ได้มันตอบอยากให้มันเป็นโครง

ว หนูตอนแรกหนูใช้แล้วขวัญใช้ไหมอะ
แล้วหนูใช้แล้วหนูก็หุย ทำไมหน้าตัวเองมัน
ดูไม่ใช่อะ มันดูแบบ

ขวัญตอนนี้ก็คือเป็นฟรีแลนซ์เนาะงานแสดง

จริงๆจะอยู่ช่องไหนมันก็เหมือนกันหมดอะ

แค่ที่ขวัญเคยให้สัมภาษณ์ไปว่า
คนรับรู้ผู้ชมคนดูแฟนละคร
จะรู้สึกเปลี่ยนเพราะว่าช่องที่เขากด
แต่ถ้าถามว่าคนทำงานอะ
จะไปอยู่ช่องไหนก็ทีมงานเดิม อ่า
แต่งหน้าพี่ช่างภาพ ใช่

ข่าวมัน ก็ วนมา เออ ก็ วนมาอีกแล้ว ใช่
อย่างที่บอกไปนะคะว่านี่เราจะไปสุวรรณภูมิซึ่ง
คุยกับน้องขวัญเนี่ยต้องรีบคว้าตัวไว้เพราะว่าเดี๋ยวอีกสองปีสองปีจะเป็นเศรษฐีนีแล้วนะคะ

คือน้องขวัญมีอะไรที่สุวรรณภูมิคะพี่อยากรู้มากเลยเนี่ยค่ะ

ป้ายข้างหน้าทางเข้าชั้น ใช่ ใช่ แล้วก็เดี๋ยวจะลงไปชั้นสามชั้นสองแล้วก็ชั้น อูซี่ขึ้นแบบว่าตรงนั้น แล้ว อ๋อ
ใครไปส่งใครแล้วก็จะแบบซื้อดอกไม้

ก็คือจะเกี่ยวกับระบบรถลิมูซีน
ปกติที่สุวรรณภูมิเขาจะมีลิมูซีนใช่ไหม

เห็นว่าทุกบาททุกสตางค์นี่ให้แม่หมดเลย

พอโตมาเราก็คือแบบเหมือนเก็บ
แล้วก็แบบแบ่งเงินให้แม่อะไรเงี้ย
แล้วเราก็มาดูแลค่าน้ำค่าไฟ

ภาระทุกอย่างในบ้านเรา เอง อ่า
อะค่ะ แต่น้องขวัญคือมีความฝันอะไรอีกไหมคะ?

คือที่บ้านขวัญก็มีความสุขมากกว่าแต่ก่อนเยอะอะไรอย่างเงี้ย แค่ ค่ะ
เราแค่ทำทุกวันให้มันแบบมันมั่นคง
แล้วก็มีความเสถียรในการใช้ชีวิตต่อไป
โอ้โหวันนี้เราได้ข้อคิดจากน้องขวัญอุสามณี

ได้ข้อคิดอะไรมากมายนะคะรวมไปถึง

เอง ขอบคุณนะคะเดี๋ยวคราวหน้าถ้าเกิดคนรถหนูเต็มก็โทรหาพี่แจ๊กกะลีนเนาะ

วันนี้นะคะรายการแจ๊กกะลีนนะอยู่ต้องขอบคุณน้องขวัญอุสา

ถึงแล้วถึงโดย สวัสดิภาพ เธออย่าลืมอะไรนะ